เราก็มีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสองแห่ง
ที่เชียงใหม่กับที่ระยอง
แต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้จะซ้ำเติมนะคะ
ว่าพยาบาลดูแลผู้ป่วยไม่ดี

แต่บางเหตุการณ์ก็เป็นลักษณะคล้ายกับอุบัติเหตุ
เช่นเข็นคนไข้มาลงทางลาด
คนไข้กระเด็นตกลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นอย่างนี้

ไปดูคลิปแรกกันก่อนนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ

เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ระยอง
เข็นมาแล้วคนไข้ร่วงลงไปกับพื้นแบบนี้เลย

เป็นเจ้าหน้าที่พลเปรย์เข็นเตียงคนไข้

ค่ะคนไข้กระเด็นลงมาแบบนี้ นี่

เชียล ก็มีคนใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งมาชี้แจงบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนี้

เจ้าหน้าที่ประเมินอาการคนไข้เบื้องต้นแล้ว

จากนั้นก็ส่งคนไข้ไปรักษาตามอาการ
คนไข้กลับบ้านได้ในวันเกิดเหตุ

เพื่อแก้ไขระบบการดูแลคนไข้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ใช่เขาแจ้งว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง
ซึ่งทางผู้มนุยการโรงพยาบาลระยองในแพทย์
ชัยสิทธิเทพชาตรีออกมาชี้แจงกับนักข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

สาเหตุก็เกิดจากเจ้าหน้าที่เพิ่งมาปฏิบัติงาน

แล้วตรงนั้นมีการก่อสร้างปรับปรุงเส้นทางภายในโรงพยาบาล

ซึ่งก็ขอโทษประชาชนจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

ก็เข้าใจในมุมที่ท่านผอได้อธิบายให้ฟัง
แล้วก็ขอโทษไปยังทุกท่านนะฮะ
แต่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันนะคุณเขียนมาสอน

อาชีพบางอาชีพหน้าที่บางหน้าที่
พลาดไม่ได้เนอะมันหมายถึงชีวิตคนนะคะ
ถ้าจะแบบเพิ่งมาทำงานใหม่

ยังไม่ชำนาญเรื่องการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ยังไม่ชำนาญเส้นทางที่มีการปรับปรุง

ที่มีอาการที่ไม่เท่าไหร่อย่างนี้

โอ้โหแบบพังงาบพังงาบมาเลย
แล้วตกลงมาอย่างนี้คือเตียงคนไข้

สูงค่ะแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดคนไข้เขาป่วยหนักอยู่แล้ว

อันนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่นะ

โพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็บอกว่า

สาหัสด้วยแล้วก็ร่วงลงมานึกออกไหม
คือเตียงมันแบบขามันพับลงมา

เขาจะพับได้เพื่อเวลาเก็บเนี่ย

เข็นอยู่พับลงมาเนี่ยมันไม่ได้

เป็นโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตัวผู้โพสต์เองอยู่ที่อำเภอแม่อายนะคะ

ช่วงบ่าย ยี่สิบสอง กันยายน
นที่ผ่านมาไปเยี่ยมผู้ป่วยซึ่งเป็นญาติของเธอค่ะ
ผู้ป่วยอาการหนักอยู่แล้วด้วยนะคะ
มีอาการเลือดออกในสมอง

พอไปถึงโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปที่หน้าตึกอุบัติเหตุช่วงเวลานั้นแหละค่ะ

เนินเหมือนกันทีนี้ลงเนิน
แล้วคนโพสต์เขาบอกเขาไปเยี่ยมเขาเห็นเหตุการณ์เลยนะ
เขาก็ยืนหลบเพื่อให้เข็นผ่านไปก่อน
พอเข็นมาถึงจุดที่ยืนอยู่เท่านั้นแหละ

แล้วคนไข้ก็คืออ้าวญาติของเขาเอง

แล้วผู้ป่วยเขามีอาการเลือดออกในสมองอยู่แล้ว

ทางศีรษะของผู้ป่วยไหลลงไปอีกแบบนี้

อุปกรณ์การแพทย์ไม่ปลอดภัยแบบนี้นะคะ

ทีนั้นหมอเจาะใส่ท่อช่วยหายใจแทน
ซึ่งก็คิดว่าอาการน่าจะแย่กว่าตอนก่อนเตียงล้ม
หลังจากนั้นก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
อยู่ห้องผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรม
ล่าสุดญาติบอกว่ามีกระเช้าดอกไม้
ทางโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่มามอบให้
แล้วก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามภาพนิ่งภาพนี้ค่ะ ตอนตรงนั้นเลยเนี่ยเขาเขาไม่ได้กล่าวขอโทษกับหนูแต่ว่าเขากล่าวขอโทษกับน้าแล้วค่ะแล้วก็ก็เมื่อวันที่สองนะคะขอขอโทษหนึ่งหนึ่งทีแล้ว ค่ะแล้วก็ผ่านมาเป็นวัน วันเมื่อวานค่ะเมื่อวานเขาเอากระเช้า
ค่ะมาเยี่ยมทางผู้บริหารโรงพยาบาลนะคะเขาได้มาเยี่ยมค่ะ แต่
แต่ตรงนี้เราก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ว่าในส่วนลึกแล้วค่ะ
ในใจคือคือมันไม่น่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าผู้ป่วยเองก็สาหัสอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็จิตใจของญาติเองตอนนี้ก็เป็นห่วงค่ะ
เป็นห่วงผู้ป่วยค่ะ
ตอนนี้อาการผู้ป่วยดีขึ้นหรือยัง
คือก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขาทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า
ที่เลือดออกในสมองเนี่ยยังผ่าไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า ยังต้องรอดูอาการนะคะ
แล้วปัญหาหรือว่าความแคลงใจที่ตามมาก็คือค่ะ
กรณีที่ญาติผู้ป่วยเนี่ย
จะรู้สึกว่าอาการของญาติของเขาหนักขึ้นกว่าเดิม
เวลาไปเจอปัญหาแบบนี้ในโรงพยาบาลนะฮะ